มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อยู่ที่แกลงจังหวัดระยองคุณผู้ชมค่ะ
รุ่นพี่รุ่นน้องมีปัญหาแล้วก็โทรศัพท์นัดเคลียร์ใจกัน
แต่ว่าการเคลียร์ใจไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ
มีปากเสียงแล้วก็ลงไม้ลงมือ
สุดท้ายรุ่นพี่ถูกรุ่นน้องแทงเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ที่โต๊ะหน้าบ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ที่เห็นนอนอยู่นี่ก็คือนายชัยวัดนะคะ
จมกองเลือดเสียชีวิตค่ะมีแผลชะกันที่หน้าท้องนะคะ
แล้วก็พบมีดปลายแหลมซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายยศกรนะคะอายุสิบเก้าปีหลบหนีไป
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมีดเล่มนี้ค่ะเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
นายยศกรให้การบอกว่าเขามีเรื่องบาดหมางกันกับนายชัยวัดผู้ตายมาก่อน
แล้วเมื่อคืนนี้นายชัยวัดก็โทรมาเคลียร์
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็พูดจาต่อว่าว่าไม่เคารพรุ่นพี่แล้วก็ตบหน้าเขาก่อน
เขาก็เลยเอามีดแทงสวนออกไปค่ะ
ไปฟังอีกคนนึงนะคะซึ่งเป็นเพื่อนของทั้งคู่
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายชัยวัด
แล้วอยู่นายชัยวัดก็หยิบโทรศัพท์ของเขาโทรหานายยศกร

ขอเคลียร์เรื่องที่คาใจกันจะยืมรถของเขาด้วย
แต่เขาก็ไม่อยากให้ยืมก็เลยขี่ไปส่งนะคะ
เพราะว่านายชัยวัดบอกว่าจะไปจนสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ก็คุยกันยังไงไม่รู้เพื่อนผมก็ด้วยความมันอารมณ์มันร้อนแบบมัน ก็เข้าไปแล้วก็แบบเหมือนไปตบน้องเขาแล้วคราวนี้ก็น้องมันก็ไม่
คุยด้วยเหตุผลในทำนองนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมไว้หรือเปล่า
เพราะก่อนที่ผมจะไปน้องเขาก็ทักมาในแชทว่า

ก็คือเขาบอกว่าเออรออยู่ก็ไปถึงนั่นนะครับ
พอต่อยกันปุ๊บแค่แป๊บเดียวเองครับผมก็ลุกไปห้ามเขา
ด้วยดีเพื่อนผมก็หันมาหันมาแล้วเขาก็คุมใส่
เขาบอกว่าเฮ้ยกูโดนแทงว่ะอะไรอย่างนี้เรียกรถพยาบาลด่วนให้หน่อย